ส่วนข่าวของดิฉันข่าวนี้เป็นข่าวเตือนภัยสำหรับทุกคนที่ขับรถเลยค่ะ
บางทีเราขับรถขึ้นเนินขับรถขึ้นที่จอดรถในห้าง
ขับที่ไหนก็แล้วแต่มันเป็นอุทาหรณ์นะคะว่า
อย่าไปขับจี้อย่าไปขับติดกับคันที่อยู่ข้างหน้าเรา
มันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ค่ะ
เคโอเค อ๋ออ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อเร็วๆไปรีบนี้รีบนี้รีบนี้รีบนี้ โอ้โหตายห่าโอ้ตายห่า โอ้โห โอ้โห พระคุณเจ้าคุ้มครอง ใช่ โอ้โห

โอ้โห คือใครจะไปคิดว่ามันจะแบบไหลลงมาแบบนี้เรา
อันนี้คือโชคดีจริงที่เขาไม่ได้ขับจี้ติดกันไป
ขึ้นเนินไปแล้วอะปรากฏว่ามันดับอะค่ะ

ใช้เกียร์สูงแล้วรถมันดับอะมันไหลลงมา
แล้วประตูมันเปิดเหวี่ยงคนในรถก็กระเด็นออกมา
แต่คันที่ขับตามมาที่เป็นเจ้าของกล้องที่เป็นเจ้าของภาพเนี่ยค่ะ

นี่รถรถรถอีกล็อกหนึ่งน่าจะโดนนะ
เพราะสังเกตดูนะมันมีรถจอดอยู่ข้างเสา
น่า น่าจะ น่าจะ ไม่ แล้ว จังหวะลงมาเนี่ย เออตูดมันทิ่มไปทางนั้นน่าจะโด
รู้โดนหรือเปล่าแต่ว่าเอาเป็นว่าคนอะรอดก็แล้วกัน คน โอ้โห
คันที่หวาดเสียวที่สุดคือคันที่อยู่ตามหลัง
ใช่ไหมคะเนี่ยมันเหวี่ยงลงมาแบบนี้เลยนะ
นี่คือเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ที่ห้าง

นี่คือรถบรรทุกสี่ล้อนะขับขึ้นเนินขึ้นที่จอดรถ
คันหลังที่ขับตามมาโชคดีจริงคุณผู้ชมที่ไม่ได้ขับใกล้มาก
เขาก็เลยถอยทันไงมันมีจังหวะที่สามารถตั้งหลักได้
ก็เป็นอุทาหรณ์ค่ะอย่าขับรถจี้หรือขับใกล้กับรถคันหน้ามากเกินไป
ไม่งั้นก็จะตั้งหลักไม่ทันค่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ